ทีนี้คุณผู้ชมคะเรามาดูที่บ้านปาร์ตี้กันหน่อยค่ะ
โดยเทศบาลเมืองบางครูรัฐเนี่ยนะคะเขาก็เตรียมแล้ว
จะนำหมายหมายไปปิด งดใช้อาคารในการจัดงานปาร์ตี้อืม
แล้วก็จากการตรวจสอบดูเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีการต่อเติมโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ก็จะต้องให้ลื้อถอนส่วนที่ต่อเติมและไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ
ที่สภบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี นายธนกิจแก้วมณีเจ้าหน้าที่นิติกรเทศบาลเมืองบางคูรัฐ
พร้อมกับรองประหลัดเทศบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่กองช่าง
ก็ได้เข้าพบกับพันตำรวจโทสมุทรเกตยา รองผู้กำกับการสอบสวนนะคะ
จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการต่อเติมอาคารบ้านที่จัดปาร์ตี้อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาสามอะค่ะ
ขณะที่ทางด้านนางสาวกัญญากรไขสงปลัดเทศบาลเมืองบางคูรัฐ
ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางครูรัฐ
ก็บอกว่าจากการที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าห้องที่เป็นอาคารสำหรับจัดปาร์ตี้
ไม่ได้มีการขออนุญาตต่อเติมอาคารไม่ได้มีการขออนุญาตก่อสร้าง
แล้วในวันนี้เนี่ยนะคะจะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปแจ้งความ
แล้วก็จะนำหมายไปปิดโดยงดใช้อาคารดังกล่าวอีกต่อไป
โดยช่วงบ่ายสามโมงนายชัยพลพันนาผู้จัดงานปาร์ตี้
ก็ได้เดินทางมาที่สนบางบัวทองเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อให้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็เซ็นคำให้การ
นี่คือช่วงเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ ส่วนทางด้านนายนาที
หรือว่าในตีสถิตพงศถาพรที่เป็นผู้ร่วมจัดปาร์ตี้
ก็ได้ให้การยืนยันเกี่ยวกับเรื่องวัตถุ
ที่บอกว่าเป็นเกล็ดสีขาวที่สุนัขตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่
ไปตรวจพบที่บ้านจัดงานปาร์ตี้เนี่ยทางด้านในตี
ผู้ร่วมจัดปาร์ตี้บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าอันนั้นน่ะมันเป็นเกลือ
สำหรับใส่ในน้ำเพราะว่าเมื่อก่อนเคยเลี้ยงปลากัด
เกลือนี้จะใช้ปรับสภาพน้ำมันไม่ใช่ยาเสพติดนะ
บอกโอ๊ยถ้าเกิดว่าเป็นยาเสพติดจริงเนี่ยซองขนาดนั้น
ผมคงรวยไปแล้วแล้วก็บอกด้วยบอกว่าใครจะโง่
เอามาวางให้ตำรวจค้นเจอง่ายห้องนี้เคยถูกตรวจค้น
มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งจะหลุดรอดสายตาตำรวจไปได้ยังไง
ผมแล้วก็คนที่อยู่ในงานปาร์ตี้เนี่ยยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ทั้งหมดคุณผู้ชม ไม่ได้แค่ยืนยันกับนักข่าวด้วยปากอย่างเดียวค่ะ
วันนี้ทางด้านบ้านจัดงานปาร์ตี้เนี่ยนะคะคือทั้งสองคนเลย
นายนาธีสถิตพงศ์สถาพรหรือว่านายตีแล้วก็ในคิวนายชัยพลพันนาเนี่ย
จุดทูบเลยคุณผู้ชมแล้วสาบานต่อหน้าสารพระพรมของหมู่บ้านนะคะ
นักข่าวเนี่ยดูสิคะไปรอทำข่าวกันเต็มเลย
อันนี้บรรยากาศช่วงสายที่ผ่านมานะคะแล้วก็บอกว่า
ผมต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลาลาเบล
เพราะว่าตอนนี้ทั้งผมแล้วก็คนในบ้านตกเป็นจำเลยของสังคม
แล้วบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าผมพูดโกหกขอให้ผมตายสาบานแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ขอให้ชาวนักสืบโซเชียลทั้งหลายฟังหลักฐานจากตำรวจดีกว่า
นี่คือเป็นความเคลื่อนไหวที่บ้านจัดงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทองเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
ก็ต้องรออีกทีนึงเพราะไม่รู้ว่าพอสายไปแล้วน้ำอุ่นจะกลับท่าทีเพิ่มเติมหรือเปล่า
จะกลับคำให้การทั้งหมดหรือไม่อย่างไรก็ต้องรอกันต่อไปแล้วก็ตามกันต่อกับคดีนี้นะครับ